เยอะ

ส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ เยอะ พอแล้วเหรอ เอาปืนยาสลบยิงสิ โอ้ โอเคโอเคค่ะ ได้ค่ะ เยอะแล้วค่ะพี่
นี่โอ้โหคุณแม่ค่ะ

และวันศุกร์อย่างวันนี้คือหลังเคารพทงชาติค่ะ
ถูกต้องค่ะไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะคะ

ต้องบอกว่าแฟนไทยรัฐนั้นมีเฮเลยทีเดียวค่ะ
ทำไม เพียงแค่คุณกดติดตาม

ถึงหนึ่งล้านเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย
เราก็จะแจกตัวหนังฟรี

รางวัลละสองที่นั่ง

จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ

หนังฟรีหนึ่งร้อยรางวัล หนังเทียม

บาร์โค้ดขึ้นเต็มไปหมด

คือเราอายุขนาดเราจะไม่ไปแบบลำบากนี้อีกแล้ว

บาร์โค้ดบาร์โค้ดบาร์โค้ดเต็มตัวเลย

มาดูเรื่องแรกนะคะเรื่องเล่าในหลวงตอนเบื้องหลังความสำเร็จค่ะ
ศาสตราจารย์พิเศษเจริญวัฒนศิลป์พ่อคุณเจคุณโจคุณแจนนะฮะ
อดีตนายกสมาคมแบตมินตันแห่งประเทศไทย
และอดีตนักกีฬาแบตมินตันระดับโลกค่ะ
ได้ถ่ายทอดพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
สัมภาษณ์ในสารคดีโทรทัศน์พ่อของแผ่นดินนะคะ
ในบทความบรมครูแห่งแบตมินตัน
เนื่องในวโรกาสฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี
เมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีเนื้อความว่าดังนี้นะคะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพลอดุลยเดช

โดยเฉพาะลูกโด่ง สี่สิบห้า องศา
ตบของท่านนั้นดีมากรุนแรง
ระหว่างที่ไปถวายทรงแบตมินตันแรกนั้น
องค์จะทรงซักถามรายละเอียดอย่างมากมายอย่างเช่น
ทำไมลูกแบ็คแฮนด์ถึงตีไม่แรงเท่ากับโฟร์แฮนด์ นะฮะ อืม

หนักใจไหมที่เล่นกับออเลนคอปซึ่งเป็นแชมป์นะคะ
หนักใจนั้นหนักใจในการเล่นแบบไหนของคอป
ซึ่งเป็นคู่ต่อสู้ของอาจารย์เจริญเนี่ยค่ะ
จำได้ว่ากราบบังคมทูลพระองค์ท่านไปว่า
เออร์เลนคอปส์มีลูกตบที่รุนแรง
ที่เสียแต้มให้คอปส่วนมากเป็นเพราะรับลูกตบ

และคอปยังมีพละกำลังมากอึดและอดทน

เมื่อคอปมีลูกตบที่หนักและรุนแรง

หลีกเลี่ยงอย่าให้คอปตบลูกได้บ่อย

ควรดึงคอปมาเล่นลูกหน้าให้มาก

และนั่นคือกลยุทธ์ที่ผู้เขียนใช้ปราบมือชิมแชมเปี้ยนโลกชาวเดนมาร์กผู้นี้
ในการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนชายเดี่ยวที่ออมาลายัน

ชนะเลยอาจารย์เจริญชนะเลย ด้วยพระอัจฉริยภาพของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ อาจารย์เก่ง
อืม ผัดก็ ชอบเล่นแบดนะแต่ว่าตอนหลังข้อไม่ดีท่าน มีแบบนี่

มันต้องกล้ามเนื้อหน้าขาน่องแล้วก็ข้อเท้า

ตรงนี้หน้าผา ขาหน้าไม่มีไม่มี

แหม ข่าวที่สองดีกว่า นี่ค่ะ น้องรถเมย์ช่วยยกให้คุณผู้ชมดูหน่อย โอ้ดูสิ ค่ะ หน้าหนึ่งเลย ดีกว่า
เพราะมือพี่สั่นยกหนังสือพิมพ์ เดี๋ยวโฟกัสไม่ได้มือสั่นไงโย ยกไม่ไหว

นี่น้องชมพู่อารยาเห็นไหมคะ คนสวยของเรา เห็นแล้วค่ะ
ตอนนี้กำลังเป็นเรื่อง ตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่านางเนี่ยแท้งไปแล้ว
ปิดเป็นความลับไว้ห้าเดือนนะแล้วก็บอกว่านางก็งานเยอะจริงนะคะไปนู่นไปนี่
แล้วก็นางก็ไปช่วงไปเมืองคานด้วยก็น้องไม่ทราบว่าน้องได้ตั้งครรภ์แล้ว ก็ อ่อน

กลับมาก็บอกสามีคุณน็อตนะคะเพราะใกล้ตัวสุดเพราะเข้าห้องนอนก็คงใกล้สุดแล้วคือคุณน็อต
จ้ะ ค่ะคุณพี่ แล้วยังไงแล้วยังไงต่อ
บอกว่าเก็บเป็นความลับไว้ก่อนเพราะว่าฝรั่งเขาจะถือใช่ไหมคะว่าสามเดือนห้าเดือนอย่าเพิ่งบอก
คนไทยก็ก็เป็นก็มีค่ะคุณหนิงก็ไม่บอกใครที่ที่คุณเบนก็
บอกใคร เพราะว่า จะได้
เก็บไว้ก่อน ใช่ปรากฏว่าก็เรียบร้อยทีนี้น้องชมพู่ก็โทรไปหาน้องหน่อยบุษกรภรรยาของคุณเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์ อ่า
เขาเป็นผู้จัดเรื่องละเริงไฟมีลูกชื่อคุณกับจุนเอาให้หมด
พี่ผัดไทยคะ แม่ชื่อแม่แดงค่ะ แม่แดงนั่นแม่เคน บอกเขาไปหมดเลยดู
ค่ะก็โทรไปหาน้องหน่อย ก็แนวว่าเออแบบ ถอนตัวค่ะ แล้ว ต้องถอนตัว
แล้วก็ขอโทษที่แบบว่าเอออาจจะต้องให้น้องหน่อยคุณหน่อยบุษกรเนี่ยต้องหาตัวแสดงใหม่
ฟังไปเหตุผลมาก็คือน้องบอกว่าน้องก็ตั้งท้องว่าจะเตรียมตัวดูแลร่างกาย
ปรากฏว่าหลังจากนั้นได้ไม่นานนักตามที่แองจี้บอกดิฉันนะ
แองจี้เล่าใหม่อีกทีนึงแองจี้ก็บอกว่าน้องก็โทรไปที่คุณหน่อยอีก
แล้วก็ถามว่าได้ตัวแสดงหรือยังด้วยความเป็นหน่อยบุษกรนางขี้เกรงใจทุกคนบนโลกนี้
กระทั่งมดแมงตะแคงรั่วนางเกรงใจหมดน้องหน่อย
นางก็บอกชมอุ้ยไม่ใช่

พี่หน่อยได้คนมาเล่นแทนหนูยัง

ไม่ใช่ชมพู่พูดกันหน่อยเนาะ บอกว่า
ได้คนมาเล่นแทนหรือยัง เออเอออุ้ยงง
น้องหน่อยก็บอกว่าชมมะเหมียว

กลับไปเล่นได้นะคะถ้าจะใช้เพราะว่าได้แท้งแล้ว
ก็เลย เสียใจกันไปก็

จากที่น้องชมพู่อารยาของเรา

ทำร่างกายแต่ตอนนี้กำลังฟิตร่างกาย
เขาสิคะ เอาไปให้หมอเก็บแล้ว เดี๋ยวจะใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์การแพทย์

เพราะว่านางมั่นใจแล้วว่านางจะต้องมีลูกคืออยากเป็นแม่นั่นแหละ
ตามตามอายุก็คือเป็นวัยเจริญพันธุ์

แต่รอบนี้ไปฝากดีกว่าจะได้แข็งแรง
รอบนั้นเขาก็พร้อมแต่เขาไม่นึกว่าจะติด
ไม่นึกว่าใช่ไหมคราวที่แล้วว่าจะมา
แล้วก็เลยไม่ได้ระวัง
แต่ก่อนจะกลับจากคุณหมอน้องชมก็กำชับคุณหมออีกทีนะคะ

พี่ไม่เกี่ยวนะชมพู่พี่ไม่เกี่ยว

พี่ไม่เกี่ยวชมพู่ฟ้องมันคนเดียว

ฟ้องพี่อายุขายพี่หมด

เอ้าอีกหนึ่งข่าวที่เป็นเรื่องเป็นราวมา
เมื่อวานนี้ที่แบบว่าคนพูดถึงกันเยอะมาก

อยู่ตรงบ้านไล่กาแฟหรือว่าอยู่ตรงฝั่ง

ไม่รู้ยังไม่รู้กลับมาจากเชียงใหม่ไง

แล้วสงสัยว่าเหยียบอะไรถึงได้แตกขนาดนี้

พี่ชุดาภาจันทเขตรัชศรีมาของพี่

หนูจอดบขสสหตรงนั้นเลย

เล่าได้แล้วเหรอ ไม่เขาไม่มีเวลาเหลือแล้ว เอาแล้วไป ต้องบอกว่าจากกรณีที่ตำรวจไล่ล่า
ระทึกกลางกรุงโชเฟอร์หนุ่มนะคะรถหกล้อที่ซิ่งแหกด่าน
แล้วก็ไปชนรถดะพังยับไปสี่สิบสองคัน
สี่สิบสองก็เหรอ ตอนแรก สามสิบ เมื่อวาน สี่สิบเอ็ด วันนี้เพิ่มอีกหนึ่ง สี่สิบสอง สี่สิบสอง
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ยิงล้อสกัดแต่ก็ไม่ยอมหยุดอีกสุดท้ายน้ำมันหมดไงคะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยอ้างว่าเมียทิ้งเขาเลยเครียดไม่รู้ว่าทำอะไรลงไป
มาเป็นเดือนแล้ว ก็นี่ไงแต่เขาเข้ามาทำงานที่บริษัทเนี่ยนะคะ
ชัยพิวัฒน์จำกัดเนี่ยโดยมีนายสุพีบุญพรมอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นหัวหน้าฝ่ายขนส่งบริษัทชัยพิวัฒน์จำกัด
เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ทราบมาก่อนว่านายเอกพจน์เนี่ยคนที่เคยคนที่ก่อคดีเนี่ยนะคะ
เขาเคยก่อคดีลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง
เนื่องจากว่าตอนที่มาสมัครงานที่บริษัทต้องบอกเลยว่า
ก็มีสัมภาษณ์สัมภาษณ์ญาติพี่น้องอะไรก็ว่ากันไปตรวจปัสสาวะ
แต่ว่าไม่ได้ไปตรวจเช็คอะไรแบบละเอียดถึงขั้นที่จะเอาประวัติของคนนี้
เข้าไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ตรวจสอบตอนนั้นไม่ได้ทำแบบนั้น อ๋อ
แต่เขามีประวัติอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็เขาถ้าเขา เคยก่อคดีเขาต้องมีแต่ เขาเพิ่งมาทำงานที่บริษัทนี้แค่สี่เดือน นั่นนะมันจะมี
แล้วก็ไม่เคยมีพฤติกรรมผิดปกติ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางบริษัทประกันภัยสินมั่นคง
ก็กำลังคุยเจรจาในเรื่องของความเสียหาย
แล้วก็มีตัวแทนจากบริษัทชัยพิวัฒน์ จำกัดเข้ามาอีกด้วย

คนร้ายเนี่ยผู้คนที่ไปขับ รถชนเนี่ย ทำงานอยู่ อะฮะอืม

ทั้งนี้ก็ได้แจ้งข้อหาแก่นายเอกพฤษนะคะ

ยาเสพติดไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย

ฝ่าสัญญาณไฟจรจรฝ่าสัญญาณมือเจ้าหน้าที่
แล้วก็หลบหนี เจ้า พนักงานโดยไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือโอ้ ละเอียด

กลัวความผิดก่อนดูที่ขับชนเข้าไปได้ยังไง

รถฝั่งที่ที่จอดแบบสวนที่เขาสวนออกไปคงเสียว

ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทางบริษัทชัยพิวัฒน์จำกัดเอง
เขาก็ยินดีช่วยชดใช้ค่าเสียหายส่วนต่างที่เกิน

ต้องบอกว่าบริษัทประกันภัยเขามีวงเงินให้หกแสนบาท

คู่กรณีสี่สิบสองคันพี่นึกออกไหม

ในกรณีแบบนี้แล้วก็จะเอาสรุปว่า
ถ้าเขาไม่มีปัญญาใช้ผู้เสียหายทำไง

ประกันของเรารถเก่งพวกนี้มีประกันยังไง

แล้วบริษัทประกันต้องไปฟ้องร้องกับรถบรรทุกเอาเอง นั้นอีก
ใช่แต่ว่าบริษัทที่ของคนที่ขับรถชน

บอกว่าวงเงินเขาวางไว้สองล้านนะคะ

แค่เงินผ่อนอยู่ไปเดือนเดือนได้ เดี๋ยวเรา

ช่วงหน้าเราจะมาคุยเรื่องสุนัขไทย
ที่ถูกยิงตายในสนามบินอินชรที่เกาหลี
แล้วก็เรื่องเปิดให้คนจนลงทะเบียนอีก

เรื่องของสุนัขผู้โดยสารหลุดจากกรง
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่สนามบินอินชรใช้ปืนยิงตาย

ก็เกิดขึ้นในวันที่สิบเก้าธันวาคม

คือบริษัทการบินไทยก็ได้ชี้แจงผ่านทางเฟซบุ๊ก
ถึงกรณีดังกล่าวนี้นะคะว่า
เส้นทางจากโซลกรุงเทพ
เมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
พร้อมกับกระเป๋าสัมภาระแล้วก็กรงสุนัข
ซึ่งบรรจุสุนัขขนาดเล็กจำนวน สาม ตัวนะคะ
โดยแยกบรรจุสุนัขกรงละ๑ตัว
การบินไทยเขาก็ขอเรียนให้ทราบเบื้องต้นว่า
การนำสัตว์เลี้ยงใส่กรงมาเช็คอิน
เพื่อโหลดไว้ใต้ท้องเครื่องบินนั้น
การบินไทยมีมาตรการในการดูแลสัตว์เลี้ยง

กรงที่ใส่สัตว์เลี้ยงจะถูกลำเลียง
จุดรับมอบผ่านช่องทางพิเศษ
ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมดูแลจากเจ้าหน้าที่
เฉพาะก่อนนำไปโหลดไว้ที่ใต้ท้องเครื่องบินทั้งนี้

ซึ่งเป็นผู้ให้บริการด้านผู้โดยสาร
ของสายการบินไทยที่ท่าอากาศยานอินชร

แล้วก็กรงสุนัขทั้งหมดว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ

จากนั้นก็แจ้งให้ผู้โดยสาร

ไปส่งมอบให้กับพนักงานที่เคาน์เตอร์พิเศษ

ตรวจสัมภาระของท่ากัศยานอินชร

ก่อนทำการติดสติ๊กเกอร์ด้วย
แล้วก็ที่บริเวณลอยต่อของกรง
เพื่อความปลอดภัยเขาติดหมดเลยนะคะ

วางที่พื้นบริเวณลานจอดข้างเครื่องบิน

ปรากฏว่าสุนัขตัวหนึ่งได้หลุดออกไป

ทั้งเอาตะข่ายทั้งเอาปืนลม ตะข่ายปืนลม

ถ้าไม่ทำแบบนี้เกิดไป
อาจจะส่งผลต่อความปลอดภัยของผู้โดยสาร

ทีนี้ก็ไม่รู้ว่า

แสดงว่าการปิดไม่เรียบร้อย
ที่เราอ่านไปนั่นอาจจะเป็นกฎของเขา

เพราะหมามันคงเอามือเปิดออกมาเองไม่ได้

พอดีสนิมขาดตรงนั้นพอดีเลย

แต่เดี๋ยวนะด้วยความที่เคยแบบอะไรนะ
อะไร เคยเดินทางทางนี้ พี่เคย

ไม่ได้ทำตามขั้นตอนทั้งหมด

คือท่ากัศยานเขาก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนตอนนี้ก็

เราสงสารเจ้าของแต่ว่านี่คือกฎของทุกสนามบิน

สนามบินของการบินของเมืองเราก็เป็นอันนี้
ไปว่าหมาตัวนี้ก็ได้ตายที่เมืองนอก

ไปที่ข่าวต่อไปดีกว่าค่ะคุณพี่
เปิดลงทะเบียนคนจนรอบใหม่นะคะ
จะเปิดวันที่ สอง มีนานี้
เร็วขึ้นเมื่อปกติจะเปิดลงทะเบียนเดือนกรกฎาถึงสิงหาของทุกปี

เพราะว่าเราจะได้แบบว่ามีทะเบียนของคนจน
เพื่อจะได้รับสิทธิต่างได้รวดเร็วขึ้นนะฮะ
ก็คุณสมชัยสัจพงศ์ประหลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า
คลังจะเปิดลงทะเบียนให้ผู้มีรายได้น้อย
เพื่อรับสวัสดิการของรัฐในเดือนมีนา สองพันห้า
ซึ่งเร็วกว่ากำหนดเดิมซึ่งจะเปิดให้ลงในกลางเดือนนะฮะ

โดยคนที่ลงเนี่ยนะฮะเขาจะได้ค่าน้ำค่าไฟขึ้นรถเมฟรีรถไฟฟรี

และเวลาเข้าโรงพยาบาลก็จะมีเงินชดเชยให้
สูญเสียรายได้ไปก็จะมีเงินให้ตอนที่ไม่ได้ทำงานนะฮะ
ซึ่งอันนี้นะคะจะใช้แก้ไขข้อมูลหนี้นอกระบบได้ด้วย
ซึ่งปีหน้าจะเป็นปีแห่งการแก้ไขหนี้นอกระบบ
ซึ่งรัฐบาลเนี่ยจะจัดการเรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยนะคะว่า
จะต้องมาจดทะเบียนปล่อยกู้ดอกเบี้ยได้ไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ต่อปี
แล้วก็รับปล่อยกู้ในอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยนะฮะ

ถ้าหากว่าเกินจะมีโทษจำคุกตามกฎหมายของกระทรวงยุติธรรม

จ่ายเงินดอกเบี้ยแพงอีก
เขาก็เลยอยากจะทำอย่างเร็วนี้แต่ให้มาอยู่ในระบบนิดนึง
ดอกเบี้ยอาจจะสูงหน่อยแต่ว่าจะไม่ถูกจะไม่ถูกแบบโหดแล้วจะไม่ถูกทวงหนี้โหดอย่างนี้นะ

อ้าวก็คือจะมาทำอันนี้คือเป็นเจ้าหนี้ให้
เขาก็จะทำเขาจะอยู่ในระบบนี้
เพื่อจะได้มีอาชีพปล่อยกู้
แล้วก็คุณสมบัตินั้นผ่านไปแล้วห้าแล้ว
คิดว่าจะปล่อยกู้ในแบบนี้ได้เดือนมีนาเดือนกรกฎา
ไม่ใช่สิโอ๊ยมกราเลย
กราที่จะถึงนี้เลย มกรานี้เลย ว้าวก็ถือว่า
ลงทะเบียนกันคนที่มีรายได้ไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อปี
คุณได้สิทธิ์รัฐให้ความช่วยเหลือเยอะ
ดีใจที่มีคนให้กู้แต่ถ้าจะดีใจกว่านั้น

เมื่อไหร่หมดหนี้ก็จะรู้สึกว่าเป็นไทยนะคะ
ตอนนี้ดิยังไม่หมดสิบางคนก็จะต้องไปเที่ยวแล้ว

ยาวไปเลยเนี่ยทั้งอาทิตย์นี้ สัปดาห์หน้าน่าจะ
ปั่นป่วน ฮอตฮิตมากตอนนี้ที่

เพราะว่าหมอกที่เชียงใหม่เนี่ยวนยี่สิบนาทีไม่ได้

เพราะว่า

ไม่ก็บอกว่าคนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันเยอะช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ช่วงนี้ไปที่ญี่ปุ่นเยอะเพราะว่าเงินเยนลงด้วยก็เลยอันแรก
อัตราแลกเปลี่ยนเงินเยนตอนนี้ก็ค่อนข้างขาดตลาด

อาจจะกลับมาร่วมกินข้าวกัน เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ ไม่เกี่ยว เออชวนพี่ไปด้วย
สนับสนุนโดย All New Innova Crysta.
ปลาหมึกแท้เต่าทองอร่อยทั้งชนิดเส้นบดเต็มตัว
กลับมาใส่ไข่บันเทิงกันต่อค่ะ
ก็ต้องบอกว่าคนในแวดวงบันเทิงแล้วก็โทรทัศน์ก็ยังเดินทางมาร่วม
แสดงความเสียใจกับคุณนิดอรพันธ์วัชรพลนะคะ
ที่ได้สูญเสียคุณพ่อนิพนธ์พานทอง
ซึ่งก็จัดสวดอยู่ที่วัดชลประธานรังสฤษสาราพิสิทธิกุลนะคะ
อย่างต่อเนื่องเลยโดยเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีคนดังมาร่วม

ไม่ว่าจะเป็นคุณอ้ำอธิชาตินะคะก็ควงคู่มากับ
นุ่นวรนุษย์พี่บัวชมพูก็ควงคู่มากับสามี
ปิดท้ายก็มีคุณพี่เป้อารักษ์นะคะแล้วก็มีนักแสดงจากบ้านโพลิพลัสไปด้วย
โดยในคืนวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้ยังมีการสวดอภิษฐรรมเวลาหนึ่งทุ่มตรงอยู่นะคะ
แล้วก็มีกำหนดพระราชทานเพลิงศพในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยประมาณณเมรุวัดชลประทานรังสฤษฎิ์ด้วยนะคะ
มาแล้ว เราไปกันมาแล้ว ค่ะ
เดี๋ยวเรามาพรุ่งนี้
ก็รู้สึกว่าจะเผาวัน อาทิตย์นี้ค่ะอาทิตย์นี้แหละค่ะ พระราชทานเพลิงศพด้วย
พี่เหมียว พี่เหมียวคือเมื่อกี้ได้เกริ่นเอาไว้เรื่องเรื่องแก๊งล่มนะครับ
เป็นชื่อของกลุ่มเลือดใหม่ช่องสามนี้

คุณคิมคุณยาย่าคุณมิ้นคุณมากกี้
ผู้ชายก็บอยหมากณเดชน์เขาก็ซี้กันนะฮะ
ปรากฏว่าก็เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นเรื่องเรื่องลายหลุด

มีเรื่องมีราวคุณมิ้นท์กับคุณคิมก็แตกกันไป
แล้วแก๊งนี้ก็เลยไม่ได้กลับมารวมกันอีก

แต่ตอนนี้นะคะคุณคิมกับคุณมิ้นท์เนี่ย
วันที่คุณพ่อคุณคิมเบอร์รี่เขาเสียในมิ้นเขาก็ไป

จะนัดร่วมกันกินแก๊งร่วมมากินข้าวกัน
หลังจากที่คิมเบอร์รี่ไปฟอลโลไอจีมิ้นท์นะฮะ
ถ้าหากว่ามีโอกาสนั้นอยากจะรวมแก๊ง

เพราะว่าถ้ามีโอกาสอยากจะนัดไหมเนี่ยก็อยากมาก

มิ้นก็อยากไปกินข้าวบอกว่าทุกคนคิดถึงกันอยากจะเจอกัน
อันนี้เป็นข่าวดีส่งท้ายนะคะ

ดีกันเนี่ยพวกป้าก็ดีใจลูกเอ้ยหลานเอ้ย

ทุกคนก็ได้ทราบกันแล้วว่าพี่แอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ

ที่ป่วยอยู่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้นะคะ
สถานที่จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ
เพราะว่าคุณแอนอังคณาเนี่ยป่วยอยู่หนึ่งเดือนแล้วนะคะ

แล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดนะ
ระบุว่าที่คุณแอนป่วยอย่างนี้

ให้สมดุลนะคะจะเดินทางไปไหนก็ระมัดระวัง